ลีลาการตีกลองของกลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยนาตสินร้อยเอ็ดนะคะ
โด่งดัง แปลกไม่ธรรมดาจนชาวเน็ตแห่ชื่นชมจะแปลกขนาดไหนไปดูกัน

น่ารัก

ขนาดเราดูผ่านหน้าจอยังรู้สึกว่าต้องขยับตาม

ใช่ คนกลางนี่เด็ดสุดนะคะ
แต่ก็สามคนยิ่งเด็ดไปใหญ่นะคะ เต็มที่กันเลยทีเดียว
โอ้โห มือไวแบบโอ้โห แล้วตีไม่ง่ายนะคุณกลองแบบเนี้ย
ใช่ ออกแรงมันต้องมีจังหวะมีเรื่องราวต่างๆนะคะ
สำหรับการฝึกข้อมือ เอาสิหัวลงไปเนี่ย
เจ๋งอะ นะมันยามเช้าคึกคักกันเลยทีเดียว
ตอนนี้เผื่อใครยังตื่นไม่เต็มตาฟังดนตรีนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะตื่นนะคะ
คุณอรัชพรเป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะที่กำลังง่วงอยู่
นี่เป็นลีลาการตีกลองของสามนักศึกษาวงโปงลางสาเกตนคร
จากวิทยาลัยนาตสินร้อยเอ็ดค่ะ
ลีลาการออกสเต็ปเล่นดนตรีของแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าเด็ดค่ะ
แล้วก็คนกลางเนี่ยนะคะเป็นมือกลองหางก็ใช้ศีรษะข้อศ
กลับหันหลังมาตีกลองอย่างสนุกสนาน

ข้อความบอกว่าแบบเต็มเดี่ยวกลองใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
พวกเราวงโปงลางสาเกตนครจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อ
ล่าสุดคลิปนี้มีชาวเน็ตเข้าชมกว่า สองหมื่น ครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมในความสามารถเป็นจำนวนมากค่ะ
ดูดูเออเออเออ เอออะ คือ ดี

อยากรู้จักค่ะทีมข่าวของเราสายโตโซเชียลนะคะ
ก็เลยสอบถามไปยังนักศึกษาสาวมือกลองหางที่อยู่ในคลิป

ใช่เขาแบบนะมีความกำยำ

โดยเขาบอกว่ามันต้องเอาท่อเอาอะไรมาถ่วง
แบบให้ข้อมือมันแข็งแรงอะค่ะ

แข็งแรงมาก จริงๆนะ แล้วคือ่ ไม่หยุดเลยอะ แล้วก็ลีลามันไปทั้งตัว และเป็นผู้หญิงนะ คะ คือต้อง ถ่วงน้ำหนัก ใช พริ้วจริง ๆ ใช่
อายุ สิบเก้า ค่ะ นางสาวกัญญารัตน์สิทธิสอนชัย
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ปี สอง วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
รวมกลุ่มกันตั้งวงโปงลางสาเกตนครเพื่อเล่นดนตรีแสดงตามที่ต่างๆ
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มเล่นกลองตั้งแต่ชั้นมสอง ฝึกฝนมาเรื่อย
รวมถึงลีลาการตีกลองก็คิดค้นขึ้นมาเอง ประดิษฐ์เอง เชื่อ เชื่อว่าคิดเอง
ใช่ แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ สิบเก้า มสอง มสองอยู่เท่าไหร่อะประมาณสิบ เอ็ด อ๋ออืม สิบ สามสิบสี่ไหม
ก็น่าจะสักแบบเจ็ดแปดปีได้เหมือนกันนะคะ
คือโหเท่มากอยากจะดูต่อเลยว่าเขาจะรังสรรค์ท่าไหนมาตีกลองอีก เออ
เก่งนะเรา แค่เนี้ย เรา ชื่นชมเราชื่นชมคือสมัยเนี้ยโอเค ทุกคนทำได้หลาย ๆ อย่างก็เป็นเรื่องดีน่ารัก น่ารัก มาก
แต่บางคนเนี่ยโฟกัสไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยแล้วเฉพาะทางแล้วเก่งไปเลยค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะมีสายอาชีพที่ชัดเจนแล้วก็ไปได้ในทางที่ตัวเองชื่นชอบ
นี่บอกเลยว่าคือเราก็วนภาพนะให้คุณผู้ชมได้ดูหลายรอบไม่เบื่อเลย สักรอบไม่เบื่อ
คือดูได้ตลอดคือไม่เบื่อ อยากจะเก็บรายละเอียดว่าท่อนนี้เอาศอกลงท่อนนี้เอาหัว
เราออกกำลังแม่นี่เขาไปทางเดียวกัน โอ้โห ทำไงอะ น่ารักคือจัง
ชอบจังหวะที่ตีพลิ้วอะนี่พยายามพยายามจะแบบเขาตีเขาตียังไงให้มันพลิ้ว
มันต้องแยกประสาทสัมผัสได้ดีแบบ เร็ว มัน ยากอะ
เขาฝึกแต่มสองค่ะพี่มิ้น ไม่ทันละ ตอนนี้ เออเลิกเลิกไม่ทันแล้วค่ะ
เลยมสองมาไกลแล้วด้วยค่ะ เลยมสองมาไกลชื่นชมน้องนะคะ
ยังไงก็เห็นในนี้ก็เรียกจ้างงานน้องกันได้ กลุ่มนี้ นะคะ เออใช่